หมูป่าที่ออกมาเซตแรกวันอาทิตย์สี่คน

ก็มีการแถลงว่าตอนนี้สุขภาพของน้อง
ได้รับการตรวจร่างกายต่างตามมาตรฐาน

แล้วคุณหมอก็ยืนยัน ว่าน้องๆทั้งแปดคนปลอดภัยดี ครับ
แข็งแรงดีทั้งร่างกายและจิตใจ
แต่ว่ายังคงต้องอยู่ในการดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิดนะครับ
ใช่ค่ะโดยทันทีที่หมูป่าออกจากถ้ำ
แล้วก็มีการส่งตัวถึงหอผู้ป่วยที่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์

จะต้องประเมินเรื่องของความรู้สึกก่อน
ดูสัญญาณชีพแล้วก็ให้ความอบอุ่นกับร่างกายน้อง
เพราะว่าน้องอยู่ในถ้ำใส่เสื้อบอลใส่กางเกงบอล

ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาคือสองอาทิตย์กว่านะ
บอกว่าตอนแรกรับมาก็มีภาวะร่างกายอุณหภูมิลดต่ำนะฮะ
แต่ว่าก็ต้องดูแลด้วยการใช้เครื่องให้ความอบอุ่น
จนกระทั่งอุณหภูมิร่างกายของน้องปกตินะครับ
อกจากนั้นก็มีการตรวจเลือดเอ็กซาเรย์ปอดกัน
ดูการเต้นของหัวใจการให้น้ำเกลือการฉีดวัคซีน
สุนัขบ้าบาธยักษ์แล้วก็ให้วิตามินบีหนึ่ง
โดยให้ยาปฏิชีวนะทางหลอดเลือดดำนะครับ
เมื่อเช้าคุณหมอก็แถลงแบ่งออกเป็นสองชุด
ก็คือชุดที่หนึ่งชุดแรกที่ออกมาตั้งแต่วันอาทิตย์ที่แปดกรกฎาคม

คนแรกที่ออกมาเนี่ยนะคะเมื่อวันอาทิตย์ก็เป็นกลุ่มน้องอายุ สิบสี่ถึงสิบหก ปี
ตอนที่ออกมาก็จากการตรวจสอบแล้ว
ปรากฏว่า สี่ คนเนี่ยอุณหภูมิร่างกายต่ำ
ก็ต้องดูแลด้วยเครื่องให้ความอบอุ่นอย่างที่บอก
แล้วก็สองในสี่คนมีการเอ็กซาเรย์
แล้วก็พบว่าปอดผิดปกติ
เป็นการเป็นปอดอักเสบเบื้องต้นเบื้องต้นฮะเบื้องต้นเท่านั้นนะฮะ
แล้วก็เม็ดเลือดขาวสูง
ในสี่คนมีแผลถลอกที่ข้อเท้าด้านขวา
ทีนี้พูดถึงเรื่องของการที่จะให้อาหารน้องหน่อยนะคะ
ก็บอกว่าแรกรับมีการให้อาหารทางการแพทย์
ก็จะเป็นอาหารเหลวให้น้องกินอาหารเหลวก่อน
หลังจากนั้นก็มีการปรับครึ่งวันหลัง

แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นพวกข้าวต้มโจ๊กช่วงสาย
บอกว่าจะให้น้องทานอาหารปกติ
แต่จะต้องเป็นอาหารที่ย่อยง่าย
แล้วก็เลี่ยงอาหารที่รสจัดต่าง
ซึ่งวันนี้เนี่ยคุณหมอบอกว่าน้องๆ กลุ่มชุดแรกนี่นะคะ ก็ไม่มีไข้ ครับ
กิจวัตรประจำวันต่างตามปกติ ได้ตามปกติ
ผู้สื่อข่าวก็ถามว่าที่น้องอยากกินอะไรนะ
ผัดกะเพราผัดกะเพราได้ไหมคุณหมอ
คุณหมอหัวเราะเลยคุณหมอบอกเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เอาแค่อาหารที่แบบว่าอ่อนหน่อยย่อยง่าย
แล้วก็งดอาหารรสจัดรสเผ็ดนะครับ
คุณหมอยังพูดถึงชุดที่สองนะครับ
ที่ออกมาจากถ้ำหลวงวันจันทร์ที่เก้ากรกฎาคมนะครับ
ที่สองนี่ก็อีกสี่คนอายุ สิบสองถึงสิบสี่ ปี
แรกรับก็พบว่าอุณหภูมิร่างกายต่ำนะครับ
คนมีอุณหภูมิต่ำมากมีภาวะหัวใจเต้นช้าผิดปกติ
ก็ให้ยาจนล่าสุดนั้นอยู่ในภาวะปกติดีทุกอย่างแล้วนะครับ
ส่วนเรื่องของอาหารการกินนะครับ
อาหารการกินก็เหมือนกับชุดแรกนะคุณ
ก็แรกรับก็ต้องให้อาหารทางการแพทย์ให้อาหารเหลวนะครับ
ส่วนวันนี้นะครับคุณหมอรายงานมาว่า
ทั้งแปดคนสุขภาพดีไม่มีไข้
สามารถที่จะลุกนั่งบนเตียงได้แล้วนะครับ
พูดคุยได้ปกติดีสุขภาพจิตดี
ทุกคนช่วยเหลือตัวเองได้นะครับ
แล้วก็ปัจจุบันเป็นยังไงบ้างคุณ

เรื่องของการเยี่ยมเพราะว่าตอนแรก
คือเซตแรกก็จะต้องให้เยี่ยมผ่านห้องกระจกก่อนใช่ไหม
เพราะว่าจะต้องมีการควบคุมโรคต้องการตรวจอะไรต่าง
ทีนี้หลังจากที่เยี่ยมผ่านทางกระจกแล้วเนี่ย
เต็ปต่อไปสามารถเยี่ยมระยะใกล้ได้

ว่าการเยี่ยมระยะใกล้คือก็ต้องอยู่ห่างจากตัวน้องสองเมตรนะ
พ่อแม่ผู้ปกครองที่จะไปเยี่ยมเนี่ยจะต้องใส่เสื้อกราวใส่เสื้อกาว
หน้ากากอนามัยสวมรองเท้าปลอดเชื้อ
แล้วก็ยังงดที่จะสัมผัสตัวน้องอยู่
แต่ก็ต้องดูนะการจะเข้าไปเยี่ยมได้
ด้วยวิธีการที่จะไปเยี่ยมอยู่ห่างสองเมตรเนี่ย
ต้องรอผลแล็บออกมาก่อนนะคุณ
ผลการตรวจหาเชื้อไวรัสและโรคอุบัติใหม่
ที่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์จริงก็มีแล็บที่สามารถตรวจได้

ก็จะใช้เวลาประมาณ๑๒วัน
ถ้าผลแล็บเพราะว่าไม่ติดเชื้อไม่มีโรคอุบัติใหม่
ก็จะให้เยี่ยมได้อย่างที่คุณอริยาบอกเนี่ยนะ

แล้วก็ต้องอยู่ห่างจากผู้ป่วยสักสองเมตร
เพื่อมั่นใจว่าจะไม่มีการติดเชื้อ
ใช่แล้วก็ช่วง สิบเอ็ด โมงที่แถลง
โดยแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเชียงรายก็บอกนะ
หลังจากนี้อาจจะต้องมีการตรวจสุขภาพ
คือน้องจะต้องอยู่ที่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์ก่อน

หลังจากนั้นค่อยพิจารณาต่อว่า
อาจจะมีการให้กลับบ้านไปดูแลต่อที่บ้านไหม

เป็นไปตามมาตรฐานการป้องกันและก็การควบคุมโรคนะคะ
คุณหมอแถลงเสร็จผู้สื่อข่าวก็ห่วงน้องคนหนึ่ง
บอกว่ามีน้องสองคนที่บอกว่ามีภาวะปอดอักเสบใช่ไหม

แต่ว่าแพทย์ให้ยามาตั้งแต่ตอนที่น้องเขามาถึงกันแล้วนะครับ
ตอนเช้าวันนี้ก็ปกติดีไม่มีไข้นะครับ
แล้วก็คุณหมอสรุปออกมาแบบนี้
คนสุขภาพดีไม่มีไข้
สุขภาพกายดีสามารถช่วยเหลือตัวเองได้
สุขภาพจิตดีณเวลานี้ไม่มีอาการน่ากังวล
ทุกคนอยู่ในสภาวะปลอดภัยนั่นเองนะครับ